ประกอบสำคัญค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ
อุปกรณ์สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์นั้นนะคะจะต้องมีการเก็บรักษาที่ปลอดภัย
และต้องมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะนำมาออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในทุกครั้งด้วยเพื่อความโปร่งใสนั่นเองนะคะ
ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีการเก็บรักษาและตรวจสอบคุณภาพได้กับคุณเขมิกาพรหมพรันใจค่ะ
ห้องมั่นคงเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกชิ้น
ผู้ที่เข้าไปได้จะต้องเป็นคณะกรรมการออกรางวัล
ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน ห้า คน ที่จะถูกแต่งตั้งขึ้นใหม่ทุกปีค่ะ
และช่างวงล้อผู้ควบคุมดูแลอุปกรณ์อีกห้าคน
แต่ผู้ที่จะถือกุญแจเปิดห้องมั่นคงได้ก็คือคณะกรรมการและประธานที่ถือกุญแจหลักเท่านั้นค่ะ
ในเรื่องของการเข้าออกเนี่ยเราจะมีการบันทึกข้อมูลนะคะมีกล้องวงจรปิดดูแลอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีการบันทึกว่า ผู้ที่สแกนมือเข้าไปเนี่ย เมื่อไหร่ใครบ้างนะคะโดยหลักๆเนี่ยคนที่เปิดได้สแกนมือได้ก็จะมีด้วยกันสองคนนะคะคือประธานกับผู้ได้ที่ได้รับมอบหมายอีกหนึ่งท่าน ค่ะเท่านั้นค่ะ
อุปกรณ์ในการออกรางวัลแต่ละรางวัลมีทั้งหมด สาม ประเภท ประเภทละ สิบสอง ชุด และทุกชุดจะถูกนำออกมาตรวจสอบทุกครั้งก่อนออกรางวัล
อุปกรณ์ออกรางวัลที่ สี่ และที่ ห้า เป็นวงล้อพลาสติกโปร่งใส มีหมายเลขตั้งแต่หมายเลข ศูนย์ ถึงหมายเลข เก้า คละกันไป โดยไม่เรียงหมายเลขค่ะ
การตรวจเช็คอุปกรณ์ชนิดนี้จะเช็คการหมุนของวงล้อ หากขณะหมุนวงล้อเกิดฝืด เจ้าหน้าที่ที่สวมถุงมือจะหยอดน้ำมันลงไปค่ะ
นอกจากนี้จะจับเวลาต่อการหมุนหนึ่งรอบ หากเฉลี่ยประมาณ สี่ วินาทีถือว่าใช้งานได้ตามปกติ และจดบันทึกการตรวจสอบไว้ทุกครั้ง
ปิงปองทุกลูกนะคะจะถูกหยิบออกมาจากกระเป๋าเพื่อเช็ดทำความสะอาดค่ะ
เช่นเดียวกับลูกบอลพลาสติกสีแดงที่ใช้สำหรับการออกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าและเลขท้าย
แต่เพื่อความโปร่งใสลูกบอลทุกลูกพร้อมตลับพลาสติกจะถูกชั่งน้ำหนัก
หากอยู่ที่ระหว่าง ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด กรัม ถือว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะร่วมตรวจสอบอุปกรณ์อีกครั้ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำอุปกรณ์ทุกอย่างมาจัดตั้งบนเวทีที่ใช้ในการออกรางวัลค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการซ้อมไปแล้วนะคะ
ผอ.กองสลากก็จะมาตรวจอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนที่จะนำผ้านะคะ มาคลุมอุปกรณ์ทุกชิ้นค่ะ
เพื่อที่จะรอให้ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งเป็นช่วงเวลาประกาศผลสลากนั่นเองค่ะ
จากการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากกองสลากแล้ว

จะใช้เครื่องตรวจค้นโลหะแบบมือถือ
ตรวจอุปกรณ์โดยเฉพาะลูกบอลออกรางวัลทั้งก
ตรวจอุปกรณ์โดยเฉพาะลูกบอลออกรางวัลทั้งก่อนและหลังการออกรางวัลค่ะ
เพื่อให้มั่นใจว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเป็นไปอย่างโปร่งใส
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน